ส่องสนามเลือกตั้งผู้ว่ามหานครกันนะฮะ

ไม่ทั่วถึงแต่ค่อยเรียงให้ทีละคน
ทีละคนละคุณนะนะฮะอาจจะส่องกันทุกวันแบบนี้นะครับ
นี่คนแรกเลยนายสกลทีพัทยกุลนะครับ

หาเสียงที่สวนสาธารณะวาบรีพิรมเขตคลองสามวา
พบกับพบปะกับพี่น้องประชาชนที่มาออกกำลังกายนะครับ
โดยนำเสนอนโยบายจัดให้มีสวนสาธารณะ
หรือว่าพื้นที่สาธารณะสำหรับคนกรุง

จากที่ขณะนี้มีสวนสาธารณะในกรุงเทพ
อยู่ประมาณสามสิบจุดเท่านั้นนะครับ
ก็มีประชาชนหลายคนมาเจอคุณสกลที
ก็เสนอความเห็นต่อคุณสกลทีบอกว่า

ระหว่างผู้ที่ขี่จักรยานและผู้ที่เดิน

อกจากนี้ยังควรเพิ่มสิ่งที่เป็นแบบ
สันทนาการอื่นในพื้นที่สาธารณะ

สำหรับเด็กและก็ครอบครัวที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะฮะ

กรุงเทพไปต่อต้องขออัศวินทำงานต่อเหมือนกัน
นี่ฮะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

ล่องเรือไปหาเสียงตามคลองภาษีเจริญ
ชุมชนบ้านขิงเขตบางแคร์นะครับ

บริเวณตลาดวงเวียนหนึ่งตลาดทศกัณฐ์ตลาดบางแคตลาดบางแคพิรมนะฮะ
โดยพลตำรวจเอกอัศวินบอกว่าอยากให้ประชาชนเห็นความตั้งใจจริงในการ

มารับฟังปัญหาของพี่น้องชาวกรุงเทพมนคร
แล้วก็บอกว่าจะเร่งแก้ไขเรื่องของตลาดนะคุณนะ
เพราะตนก็เป็นลูกค้าขออภัยเป็นลูกค้า

ปกติทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้ว

เรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่ผมจะเข้ามาแก้ไข
หากได้รับเลือกเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
สมัยต่อไปเป็นสมัยที่อยากให้ผมทำงานต่อ

นี่พลตำรวจเอกอัศวินบอกนะครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องสนามเลือกตั้งต่อเนื่องนะ
เพราะว่าเข้าสู่ช่วงของเดือนจะเลือกตั้งกันแล้ว

ค่ะใกล้แล้วนะคุณผู้ชมติดตามกันได้ค่ะ